แต่ว่ากระแสเรื่องของข่าวเช้า
กลบกระแสของเวทีขาอ่อนคู่แข่งอย่าง
เวทีเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาหลายเวทีรวมไปถึงอีกหนึ่งเวทีด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็เลยหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะที่จะถูกยกมาเปรียบเทียบกันในกรณีนี้
เขาก็เผยถึงมุมมองของกระแสนี้ว่า
ในฐานะที่พี่เขาเองอยู่วงการนี้มานับสิบปี

แต่ในส่วนของการทำงานของเวทีตัวเองนั้น
อยากจะเน้นที่คุณภาพการปฏิบัติงานของตัวนางงาม
มากกว่ากระแสข่าวเช้ารายวันที่เกิดขึ้นค่ะ
เน้นการทำงานสร้างคุณค่าจากการสร้างงาน

เพราะว่าคาดว่าเราปักหลักได้มั่นคง
ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมาแบบถาวร
สำหรับตัวผมเองอยู่วงการบันเทิงมายี่สิบกว่าปีแล้ว
ผมยังไม่เห็นว่าการมีแค่ข่าว
แล้วมันจะทำงานได้จริงหรือเปล่า
ถ้าเราสร้างบ่อยสร้างเยอะ
แล้วคำตอบมันเหมือนเหมือนกัน
เช่นมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไร
ก็เลยต้องถามกลับว่ามันไม่เคยมีอะไร
แล้วพูดอะไรทำไม

ดูจากคิวงานที่ผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้
น้องทำงานทุกวันนะครับ
ก็อาจจะเป็นจุดที่ไม่ดีก็ได้ก็บอกกับไฟล์ไฟล์

แกล้งแซวไฟล์ทำงานเจ็ดวันไม่ทำให้ดังนะบางที
ก็แซวกันไปแต่ว่าถามว่าซีเรียสไหมไม่ได้ซีเรียส
คำว่าเจ๋งมันนิรันดิ์แต่คำว่าปั่นชั่วครู่
จริงนะคะอะไรที่เป็นกระแสก็ตามคุณผู้ชมค่ะ

แต่ความขยันความหมั่นเพียนแล้วก็สิ่งดีต่างหาก
ที่มันจะอยู่แบบยืนยาวต่อไป